ไปดูเมียเดี๋ยวนี้ ใคร คนป่วยนอนอยู่ คุยกับคนเป็นยังไง ถ้าอยากเป็นหมอนะ คุยกับคนเป็นทำไม คุยกับคนป่วย น้องเขาก็เริ่ม หน้ามื
ดหน้าซีดจะเป็นลมแล้วก็พยา

อยู่อีกจุดหนึ่งพี่ก็ ก็รีบวิ่งมา
ช่วยก็ก็เริ่มก็จับ
น้องเขาเนี่ยจากที่เขา
นั่งอยู่ก็จะให้เขานอนลาบเพื่อเคลียร์ทางเดิน
ดินหายใจแล้วก็ปลุกเรียกน้องเขา

เป็นยังไง พี่มีมีความรัก

ทุ่มเททุกอย่าง ในการทำงาน ถ้า

นี้มันรู้สึกว่าทุกคนหรือแม้กระ

ท้อแท้ท้อใจ ก็รู้สึกรู้
เสียใจ สวัสดีค่ะ
ผู้ชมคะข่าวนี้ยังคงถูกติด

สามารถสรุปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างน้อยก็

แบบไหนดีนะคะเอาเข้าจริงถ้า

เฉพาะที่ห้องฉุกเฉินของแต่ละโรงพยาบาล

ไม่ได้แบ่งนะคะว่าโรงพยาบาลในส่วนของเมืองส่วนของ

ขาดแคลนนะคะอันนี้กระทบกัน
แทบทุกวันค่ะแต่ว่าสิ่งที่เราจะคุยกันมันไม่ได้อยู่แค่นี้นะคะ

ว่าจริงแล้วโครงสร้างประเทศมันมีปัญหาอยู่แล้ว

และเรื่องต่างในประเทศที่เกี่ยวข้องกับวงการแพทย์
ก็คือหมอพยาบาลบุคลากรด้านอื่น
รวมถึงคนไข้คนป่วยครอบครัวคนป่วยเนี่ยนะคะ

เพราะอันนี้ถ้าจะแก้ต้องยอมรับให้ได้ว่าต้องแก้ภาพใหญ่ด้วย
ไม่ใช่รายบุคคลไม่ใช่รายย่อยเท่านั้น
วันนี้สองท่านจะคุยกันกับเราในรายการ
ว่าตกลงแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอธิบายแบบไหน
และในส่วนของหมอพยาบาลจากกรณีนี้อีกระลอกนึงเนี่ยนะคะ

ท่านแรกค่ะคุณหมอเป็นผู้ช่วยเลขาธิการแพทยศภา
นะคะนายแพทย์เมธีวงศิริสุวรรณ
อีกหนึ่งท่านเป็นที่ปรึกษาสหภาพพยาบาลแห่งประเทศไทยนะคะ
พันตำรวจโทยิงธิชาลักษณ์นรงวิท
สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ สวัสดีค่ะ

แต่จริงแล้วมันเกิดเป็นระยะ

มันเกิดเป็นระยะที่ให้เห็นกระทบกัน
หมอพูดไม่ดีพยาบาลหน้าไม่ยิ้ม

คนในครอบครัวของคนป่วยเหมือนกับไม่พอใจ

ไม่ต้องเป็นข่าวที่โรงพยาบาลมีให้เห็นทุกวันไหมคุณหมอ?
มีทุกวันครับ มีทั่วประเทศมีทุกวันแน่นอนครับ
เพราะถ้าเอามาเป็นข่าวทุกวันไม่ต้องมีข่าวอื่นเลยนะ

ดิฉันเข้าใจถูกนะคะมีทุกวัน มีทุกวัน มีทุกวัน

และส่วนใหญ่ด่านหน้าก็คือพยาบาล

คืออัตราการเกิดเนี่ยลักษณะแบบกระทบกระทั่งกันเอาแค่ชักสีหน้าใส่กันเนี่ย

ด่านหน้ากว่าหมอใช่ไหมคะอย่างน้อยต้องรอเจอกว่าจะหมอจะมา
อย่างคุณหมอจะมาคุณหมอก็มาอยู่ในห้อง
แต่คนที่จะมาจัดการทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยก็คือพยาบาล
ตั้งแต่เรื่องของการคัดกรองคนนี้ไปห้องนั้นคนนั้นไปห้องนี้
การเป็นพยาบาลอยู่ห้องผู้ป่วยนอกเนี่ยไม่ใช่ว่าเอาใครก็ได้มา
ต้องเอาคนที่รอบรู้และเป็นนักจัดการที่เก่งด้วย
แล้วอารมณ์นะคะแล้วก็การให้บริการเนี่ยคือต้องมีจิตบริการเนี่ย

อาจารย์เมธีค่ะคุณหมอเนี่ยถือว่าเป็น
คือพยาบาลที่ฉันเข้าใจว่าอย่างที่อาจารย์บอกคือมันเจอกันบ่อย

แต่จริงแล้วในมุมของหมอหมอรู้สึกว่าตัวเองเจอบ่อยไหมคะ?

ก็บ่อยเพียงแต่ว่าคงไม่หนักเท่าพยาบาล
แต่ว่าความรุนแรงของหมอจะหนักกว่า
เพราะว่าแบกความคาดหวังของญาติไว้เกือบทั้งหมด

อาจารย์ที่เราเคยคุยกันมามันมีทั้งระดับถึงกับต้องมีการฟ้องร้องกัน

จะอยู่กันยังไงคนไข้กับคุณหมออย่างนี้ใช่ไหมคะ

แต่ทีนี้ในลักษณะของการเผชิญหน้ากันแบบนี้เนี่ยนะคะ

สรุปมันมีข้อสรุปที่ชัดเจนในวิชาชีพไหม

ที่มันเกิดเป็นข่าวใหญ่แล้วก็ถูกวิภาควิจารณ์กันรอบนี้ค่ะ
คือมันเป็นโรคที่ถ้าตามข่าว

ยังมาไม่ครบแต่คิดว่าไม่น่าจะผิดจากนี้มาก
ก็เป็นโรคที่สุดวิสัยทางการแพทย์

ทางการแพทย์เรารู้ดีครับเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เกือบ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ผู้ป่วยจะเสียชีวิตเกือบทั้งหมด เอางี้คือถ้าสมมติ
กรณีข่าวของน้องนิวก่อนนะคะคุณผู้ชมข่าวของน้องนิวเด็กอายุสิบห้าที่ว่านี้เนี่ยนะคะ
คือมันมีประเด็นให้มองเยอะมาก
หนึ่งคือเรื่องของโรคการวินิจฉัยโรคตัวโรคเองที่ฉับพลันพอสมควรที่เกิดกับเขา
สองคือเรื่องของพฤติกรรมของบุคลากรทางการแพทย์
อันนี้พยาบาลโดนเต็มเดี๋ยวมาที่อาจารย์ชาลักษณ์นะคะแล้วก็อีก
อยู่ นั่นแปลว่ายังไงเด็กจะต้องถูกส่งต่ออีกทีหนึ่งอยู่ดี
จากโรงพยาบาลพระจอมเกล้า คือถ้าเราเอาตามข่าวเนี่ยนะคะ
น้องไปที่โรงพยาบาลชะอำมาก่อนแล้วก็ถูกส่งตัวมาที่โรงพยาบาลพระจอมเกล้า
แล้วก็น้องเสียชีวิตที่นั่น
คือต่อให้ตรวจพบ
ที่มาถึงณเวลาที่มาถึง

อยู่โรงพยาบาลแล้วก็มีหยุดหายใจไปหัวใจหยุดเต้นไป

ซึ่งแม้แต่เหยียบโรงพยาบาล
จนถึงน้องเขามีปัญหาเรื่องหัวใจหยุดเต้น
ประมาณ สอง ชั่วโมงถ้าตามข่าว สองถึงสาม ชั่วโมง

สำหรับโลกนี้ไม่เพียงพอ

ต่อให้ก้าวแรกที่เหยียบที่โรงพยาบาลพระจอมเกล้า

ตอนที่ส่งมาเนี่ยไม่ทราบว่าเป็นโรคนี้
เพราะฉะนั้นคือมันเป็นปัจจัยเหมือนกับแบบเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาในระยะช่วง

ถึงตอนที่น้องเสียชีวิตสี่โมงครึ่งเนี่ยใช่ไหมคะ
ในช่วงระยะนี้เนี่ยถ้าเตรียมทัน

ว่าเตรียมทันคือโรงพยาบาลมีเครื่องมือมีหมอมีเลือด
ปัญหาคือการเตรียมเนี่ยสามชั่วโมงไม่น่าจะทันอยู่แล้วฮะ

คือยังไงเตรียมอะไรที่โรงพยาบาลนั้นไม่ได้อยู่แล้ว

คือเนื่องจากว่าเรื่องนี้ไปเกิดในโรงพยาบาลซึ่งไม่ได้มีศักยภาพที่จะ
รักษาโรค รักษาโรคนี้ด้วยนะคะ
อันนี้เรื่องหนึ่ง มาที่นี่ค่ะ

อันนี้ก็เป็นเรื่องที่โดนวิภาควิจารณ์คือมันหลายเรื่องเนาะคุณหมอนะคะ

อันนี้ต้องยอมรับแล้วก็ไปอยู่ในโรงพยาบาลที่จำเป็นต้องส่งต่ออีกขั้นหนึ่งด้วยนะคะ
พยาบาลคือเจ้าตัวน่ะเครียดแน่นะคะ
ว่าจริงแล้วรู้ไหมว่างานของเขาเป็นยังไง
แต่อากับกิริยาตอนนั้นน่ะรอยยิ้มที่เกิดขึ้นมันมีคำอธิบายว่าอะไรคะ
มีคำอธิบายว่าอันที่จริงแล้วเนี่ยน้องเขามีการหยุดหายใจ
แล้วก็พยาบาลที่เข้าไปช่วยเนี่ยเขาก็ไม่ได้รู้
ขนาดคุณหมอก็ยังไม่รู้เลยว่าเด็กคนนี้เป็นอะไรใช่ไหมคะ
ในเมื่อเห็นมีการหยุดหายใจก็ดึงเอาลงจากวีลแชร์นะคะ ตามข่าวนะคะ
เอาลงมานอนลาบ แล้วก็พยายามช่วย คือให้มีการหายใจได้
คราวนี้น้องเขาก็มีการกลับมาหายใจได้เป็นช่วงเขาก็คล้ายว่าเหมือนกับว่ามีความสุขนะคะ
เหมือนกับจะช่วยได้ค่ะเพราะว่าไม่ คิดว่าจะเป็นเคสพิเศษ ค่ะ
คิดว่าถ้าช่วยได้ก็คือช่วยได้คือมีความมั่นใจอย่างนั้น
แต่ทีนี้ เรื่องของเรื่องของการการการมียิ้มเนี่ยบางทีอาจจะเป็นบุคลิกภาพส่วนตัวของพยาบาลที่อยู่แถวแถวด่านหน้าก็ได้นะคะ
เขาก็คงต้องคัดคนที่ยิ้มง่ายแล้วก็ใจเย็นใจดี
แต่พอเห็นผลสำเร็จของงานมาได้ระดับหนึ่งคาดไม่ถึงว่าจะช่วยไม่ได้

ที่อาจารย์อธิบายมาเนี่ยคือมันเป็นเรื่องที่ปฏิบัติปฏิบัติกันมา

เล่าเรียนกันมาว่ามันต้องมีลักษณะการแสดงออกแบบนั้นเหรอคะ

คือไม่ค่ะเป็นเรื่องของบุคเฉพาะบุคคลค่ะ
คราวนี้บางคนเนี่ยพอไปช่วยคือไปช่วยชีวิตแล้วเนี่ย มันจะสำเร็จเนี่ย
เขาก็มีความรู้สึกว่าเขาจะยินดีใช่ไหมคะ

คราวนี้ส่วนที่ที่เขาว่าอะไรกันเนี่ยก็มีคนถามว่าทำไมถึงไม่อธิบายเรื่องนี้นะคะ
ในช่วงต้นคุณหมอก็ไม่อธิบายพยาบาลก็ไม่อธิบาย
เพราะว่าเราก็ยังไม่ได้ฟังสาเหตุก่อนว่าสุดท้ายแล้วโรคเป็นอะไรแน่ๆถึงจะมาพูด
ถ้าเถียงไปตอนนั้นประชาชนก็บอกว่าก็เข้าข้างกันเองอีก
ก็ไม่อยากเจอคำต่อว่าเรื่องตรงนี้อีก
แต่คราวนี้ทางพยาบาลเนี่ยเข้าใจก็ก็ถามแล้วว่าเรื่องราวเป็นยังไงก็มีการคุยกันนะคะ
แล้วก็ประเมินเอาเนี่ยค่ะก็คือว่า ธรรมดาเนี่ย
ถ้าเป็นลูกเราเองเนี่ยอยู่ดีๆเนี่ยเดินได้ปกติ
อยู่ดีเสียชีวิต สามสี่ ชั่วโมงอย่างนี้ไม่มีใครรับได้
พอไม่มีใครรับได้เสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วมันจะต้องมีมีกลไกทางจิตสักอย่างที่ว่า
มันจะต้องมีเหตุผลสิมันทำไมทำไมทำไมมันหาเหตุผลไม่ได้
ทำไมถึงรักษาไม่ได้ เพราะความคาดหวังของของคนไข้เนี่ยไปถึงโรงพยาบาลแล้ว

เพราะฉะนั้นแบบว่า ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ถ้าหากไม่รอดก็เป็นว่า
ผู้รักษาเนี่ยดูแลไม่ดี หรือว่าทางพยาบาลเนี่ยไม่จัดการให้รัดคิว
หรือว่าเข้าไปก่อนแต่ตามตามเรื่องที่ติดตามมานะคะ
ก็เขาก็เอาเข้าห้องฉุกเฉินนะคะตอนแรกเขาก็ไปถูกถูกส่งต่อมานะคะ

ระหว่างรอผลเนี่ยค่ะน้องเขาก็เกิดอาการก่อน
พอเกิดอาการก่อนก็นำไปเข้าทางห้องฉุกเฉิน
ค่ะก็ถึงได้มีคำตอบว่าก็รักษาตามขั้นตอน
แต่ไม่มีใครคาดถึงว่าเขาเป็นโรคนี้ค่ะ
ทีนี้ค่ะอันนี้คือมันมีคำอธิบาย
แต่คำถามคือว่ามันช่วยไม่ได้นะคุณหมอ
ความคาดหวังของผู้ป่วยหรือครอบครัวที่จะเกิดขึ้น
คือถึงแม้ว่าโรคสุดท้ายเรามารู้นะคะ

แล้วก็ศักยภาพโรงพยาบาลและบุคลากร

แต่อย่างน้อยครอบครัวผู้ป่วยหรือไม่
เขาก็คาดหวังว่าน้องน่าจะได้รับการดูแล
ใกล้ชิดกว่านี้รวดเร็วกว่านี้
ไม่น่าเห็นภาพที่น้องต้องลุกขึ้นมา
หรืออาการที่น้องทุลนทุลายทนทุกข์อยู่น่ะ
คุณหมอมันมีคำอธิบายไหมไอ้เรื่องระยะเวลาแล้วสภาพที่เราเห็นน้องอะ

ผมนึกภาพคร่าวนะฮะตามเหตุการณ์เนี่ย
เด็กเนี่ยน่าจะรอตรวจอยู่ที่หน้าห้องตรวจ

พยาบาลก็จะส่งคนไข้เข้ามาเรื่อยหลังจากเสร็จคนนี้

งั้นหมอเนี่ยก็จะนั่งตรวจอยู่ในห้อง
ตรวจไปเรื่อยจนกระทั่งแล้วแต่ว่าพยาบาลจะจัดส่งมา
งั้นระบบตอนส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างที่อาจารย์ท่านว่า
ก็คือจะมีพยาบาลสกรีนอยู่ข้างหน้า
เคสนี้ด่วนจริงหรือไม่ด่วนจริง

อันนี้เป็นระบบแต่หมอเนี่ยไม่ได้มานั่งสกรีนคนไข้

แล้วโรงพยาบาลที่พระจอมเก้าชะอำเนี่ย
ผมคาดว่าวันวันหนึ่งผู้ป่วยนอกคงเป็นหลักหมื่นขึ้นนะฮะ

อาจารย์เราทั้งสองท่านค่ะ
คือเรายังไม่ได้คุยเรื่องที่สำคัญกว่านี้
คือเรื่องนี้เนี่ยน้องโชคร้าย
เราก็ต้องแสงความเสียใจกับครอบครัวน้องจริง
ส่วนความเข้าใจผิดถูกอย่างไรกับโรงพยาบาลหมอหรือพยาบาล

ส่วนใครจะคิดยังไงแล้วแต่เราไม่ก้าวล่วงกัน
อีกเรื่องหนึ่งซึ่งเดี๋ยวจะคุยกันก็คือว่า
ตกลงประเทศเรายอมรับได้หรือยังคะว่าปัญหานี้มันเกิดขึ้นจริง

ถ้าจะบอกว่าหมอพยาบาลขาดแคลนก็มีคำอธิบายว่า

จริงแล้วพอแตกกระจุกตัวที่เกิดปัญหาเยอะ
ที่มองว่าขาดแคลนคือมันกระจายไปไม่ถึงไง

กระทบกันที่หน่วยไหนส่วนไหนแผนกไหนเยอะที่สุดในโรงพยาบาลคะ

เพราะว่ารับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
และพฤติกรรมที่ที่บางทีประชาชนโดยเฉพาะบ้านเราไม่เข้าใจคือว่า

ตีหนึ่งตีสองก็ไปหาหมอ

ขณะที่บางทีแพทย์พยาบาลกำลังช่วยคนที่เขากำลังจะตายเนี่ย
พอคนมารอนานเข้าก็ว่าแล้ว

คือโรคที่มันไม่ ไม่ได้เร่งด่วนจริงนะคะ อืม
แต่เมื่อไปถึงฉุกเฉินคนจะคาดหวังว่ามันต้องเร็ว
เพราะเขาฉุกเฉินแล้วถึงไป
ไม่ฉุกเฉินจะลุกออกจากบ้าน
เสียค่ารถเสียเวลามาโรงพยาบาลทำไม
คุณผู้ชมความคาดหวังเกิดขึ้นที่ห้องฉุกเฉินค่ะ
และห้องฉุกเฉินเป็นห้องที่กระทบกันมากที่สุด

ตกลงห้องฉุกเฉินเนี่ยฉุกเฉินของหมอ
ฉุกเฉินของพยาบาลฉุกเฉินของคนป่วย
และของครอบครัวคนป่วยใครฉุกเฉินที่สุด

คุณผู้ชมที่ติดตามประเด็นนี้ทางโซเชียลมีเดียเนี่ย

แล้วก็ติดตามข่าวในลักษณะแบบนี้ได้ทางเพจแห่งหนึ่ง

ตอนนี้ก็เลยไม่รู้ว่าจะเรียกอะไรเลยค่ะในรายการนะคะ
คือเป็นอดีตหมอซึ่งอยู่ในสังกัดรัฐเช่นเดียวกัน
จะรู้จะเห็นภาพ
แล้วยิ่งออกมาจากสังกัดนั้นแล้ว

เราจะคุยกับนายแพทย์วิทยาวัฒนศิริประชัยนะคะ

คือเมื่อสักครู่นี้ที่เราขมวดประเด็นกันมาในส่วนของข่าวเนี่ย

แต่ทีนี้คนที่ดูที่ฟัง
เกี่ยวข้องอย่างไรจะรู้สึกอย่างไรกับคำตอบ

เราลากประเด็นมาจนถึงว่าส่วนใหญ่ที่กระทบกันมาก
คือที่ห้องฉุกเฉินอันนี้ตรงกันไหมคะจ่า

เพราะว่าประเด็นคือสังคมไทยเนี่ย
ยังมีความเข้าใจเกี่ยวกับระบบการทำงานของห้องฉุกเฉินน้อย
ว่าห้องฉุกเฉินเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ไว้บริการคนไข้ที่แบบป่วยหนักจริง
แล้วเวลามาถึงเนี่ยเราไม่ได้เรียงลำดับคิวตามว่าใครมาหนึ่ง

แต่เราเรียงว่าใครเร่งด่วนกว่าจากอาการ
ใกล้ตายเท่าไหร่ก็ยิ่งด่วนมากขึ้นเท่านั้น
แต่อันนี้อันนี้ประเด็นที่คนคนไทยไม่ค่อยเข้าใจอย่าง
เมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนก็มีเคสประมาณว่า
มีผู้หญิงคนหนึ่งพาญาติเขาที่ไม่สบายไปห้องฉุกเฉิน
แล้วก็หมอพยาบาลเขากำลังปั๊มหัวใจกันอยู่
ก็แบบไม่พอใจบอกว่าทำไมหมอพยาบาลไปปั๊มหัวใจคนนั้น

แล้วก็ถ่ายภาพมาประจานในเฟสประมาณนี้ครับ
แล้วหมอกับพยาบาลดูยังไงคะสมมุติดิฉัน สมมติดิฉันไปหรือใครก็แล้วแต่ไปคือมันไม่ไหวแล้วแหละแต่เป็นคนไม่แสดงอาการ
อย่างนี้ก็มาก็ต้องอยู่หลังเลยเหรอคะ ก็ต้องแสดงอาการคือมันจะมีการคัดกรอง
ก่อนก็จะมีเจ้าหน้าที่ก็พยาบาลหรือว่าผู้ช่วยพยาบาลเนี่ย
ไปคัดกรองไปวัดความดันไปเช็คอัตราการหายใจชีพจรพวก
ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวเลขที่เราจะมาประเมินว่า
วันนั้นอยู่ในความเสี่ยงระดับไหน
ทีนี้เวลาเวลาที่วินิจฉัย
ดิฉันใช้อาจจะใช้คำผิดถูกนะคะ
คือเวลาจะบอกว่าใครก่อนหลัง
ใครด่วนกว่ากันใครฉุกเฉินกว่ากันเนี่ยนะคะ
มันดูจากความไหวไม่ไหวของผู้ป่วย

ก็คือเราจะประเมินจากพวกอัตราการหายใจ
จากความดันสัญญาณชีพอะไรพวกนั้นนะครับ
หมอจะประเมินว่าคนนี้ใกล้ตายยัง
ถ้าใกล้ตายเท่าไหร่เนี่ยโอเคอันนี้เร่งด่วน
ถ้าอีกนานเลย

แต่ถ้ามันยังไม่ใกล้ตายแต่มันไม่ไหวแล้ว

คือมันทนไม่ไหวแล้วมันเจ็บแล้วอะคะ

ที่ให้มาประเมินซ้ำอีกรอบหนึ่งอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ
เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเป็น

คือไม่ได้เรียงลำดับการไปถึงก่อนหลัง

ก็มาประเมินซ้ำอีกรอบหนึ่งว่าโอเคยังไหวหรือเปล่า
แต่ถ้าสมมุติว่าแบบอาการมันเร่งด่วนมากขึ้น

มันก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนคิวอะไรพวกนั้นได้ครับผม อืม

สมมุติอย่างของน้องนิวเนี่ยคือถ้าเราไปเจอ

ฉัยเครื่องมือไม่ถึง

คือถ้าสมมุติไม่ได้สแกนก่อนไม่รู้ว่าเป็น

รู้แค่ว่าปวดท้องปวดตรงนี้ปวดตรงนี้เนี่ย
เขาก็จะไม่ใช่ลำดับแรก
จริงแล้วของน้องนิวนี่ถ้าดูตาม

มันจะมีตอนแรกเนี่ยความดันยังโอเคอยู่

แต่มันจะมีการบันทึกเกี่ยวกับเรื่องอาการปวดว่า

แล้วมีอาการกระสับกระส่าย อันนี้มันก็เป็น criteria หนึ่ง

จะจัดเรียงให้เป็นลำดับความเร่งด่วนในห้องฉุกเฉิน
ได้

มันก็ทำนั้นนะคือมันไม่ใช่แบบหมอปล่อย

ตามไทม์ไลน์เนี่ยชัดเจนมากว่าพอคนไข้มาถึงมีหมอมาดูคนแรก
อีกไม่กี่นาทีต่อมามีหมอศัลยกรรมมาดูอีกคนนึง
อันนี้การที่หมอศัลยกรรมมาดูสองคนไม่ใช่เรื่องปกติที่เห็นกันบ่อยๆนะครับ
ฉีดคอนทาสได้ผลใน สามสิบ นาที
อันนี้คือเร่งด่วนสุดแล้ว
คือแบบถ้าถามคนในวงการแพทย์นี้เร็วกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับผม เร็วมาก
แต่ขั้นตอนไอ้พวกนี้ไงบางทีเขาแบบคนทั่วไปไม่เข้าใจ
สามสิบนาทีนี่ถือว่าเร็วแบบระดับสายแบบฟ้าแลบเลยครับเนี่ย
ค่ะทีนี้มันมันเป็นตัวมันเป็นปัจจัยแปรผันไหมคะ
ว่าสถานพยาบาลกับผู้ป่วย
สมมุติไปสถานพยาบาลซึ่งอุปกรณ์ไม่พร้อมเครื่องมือไม่พร้อมหมอไม่พอ

คือมันอาจจะเกิดลักษณะการเรียงลำดับก่อนหลังในห้องฉุกเฉินที่
ที่ไม่เป็นไปตามที่ควรจะเป็นได้ไหมจ่า
มีความเป็นไปได้ครับผมอันนี้ผมบอกเลยว่า
ยิ่งคนไข้ไปกระจุกกันที่ห้องฉุกเฉินมากเท่าไหร่อันนี้เป็นเรื่องปกตินะ
เพราะว่ายิ่งคนไข้เยอะยิ่งอัตราการโหลดงาน
เยอะกว่าทรัพยากรที่เรามีเนี่ยโอกาสผิดพลาดมันก็จะมากขึ้น
คลินิกผู้ป่วยนอกตามมาตรฐานเนี่ยหมอคนหนึ่งเนี่ย
คนตรวจคนไข้ได้คนละสามนาทีก็หรูมากแล้วครับ

แล้วคนไข้เขาก็จะมาบ่นว่าทำไมหมอคุยแค่แป๊บเดียวเองวะ

เพราะว่าถ้าสมมุติจะให้ตรวจตามมาตรฐานเนี่ย
วันหนึ่งมีร้อยชั่วโมงยังไม่พอเลยครับ

ทีนี้มันจะเข้าใจยังไงได้บ้าง
สมมุติคุณแม่พาลูกไปแล้วคือถึงแม้ว่าลูกอาจ

แต่เด็กมันทนไม่ไหวแล้วแล้วแม่เห็นลูกคลางลงไปดิ้น
คืออาการที่เขาเห็นแล้วแบบเผชิญหน้ากันแบบ
อันนี้คือเป็นหนึ่งในตัวบ่งชี้ที่เขาสามารถเรียกเจ้าหน้าที่ให้มาดูได้ครับผมเป็นเรื่องปกตินะก็คือแบบถ้าไม่
เห็นแบบลูกทุรนทุรายดูแบบอาการกระสับกระส่ายเหนื่อยหรือว่าแบบเจ็บมากขึ้นเจ็บรุนแรงอย่างเงี้ยเรียกพยาบาลเรียกเจ้าหน้าที่มา
ดูได้เลย แต่ว่ามีอาการน่าจะมีการเปลี่ยนแปลง อืมค่ะ ให้ปิดท้ายค่ะจ่าจ่าคิดว่ามีเรื่องอะไรอีกที่น่าจะต้องทำความเข้าใจกัน
ที่ให้เข้าใจกันเพื่อให้กระทบกันน้อยกว่านี้หลังจากนี้ไป
เพราะผมว่าบ้านเรานี่ถ้าจะให้ระบบสามสิบบาทมันไปต่อได้เนี่ย

แต่ว่าทางประชาชนก็ต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับระบบการจัดการ
แล้วก็การบริการในห้องฉุกเฉินด้วย
เพราะว่าทุกวันนี้มันจะมีปัญหาคนไข้แบบโรคทั่วไป

อย่างเช่นท้องเสียขี้รั่วนิดหน่อย
ซึ่งพวกนี้เนี่ยบางทีกินยาอยู่ที่บ้านเองยังได้
หรือไม่ก็ถ้ามาคลินิกก็มาคลินิกผู้ป่วยนอกตอนเช้า
แต่พวกนี้เนี่ยบางคนเขาแบบรู้สึกว่า

ทำให้ห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลรัฐหลายแห่ง

คนไข้โรคที่แบบไม่จำเป็นต้องมาโรงพยาบาล

พอมีคนไข้ที่จำเป็นเร่งด่วนจริงต้องมาเนี่ย
มันจะชุนละมุนมากเพราะมันจะแบ่งปันทรัพยากรกัน

เพราะฉะนั้นอันนี้คือผู้ป่วยต้องช่วยด้วยใช่ไหม?

และต้องให้ความรู้กับประชาชนว่า
อะไรที่เป็นแบบภาวะที่คนไข้สามารถดูแลตัวเองที่บ้านได้
สามารถซื้อยาตามร้านขายยาทั่วไปมากินเองได้ก่อน

อาการแบบไหนที่จำเป็นต้องรีบมาโรงพยาบาลทันที

คือแบบคนไทยเนี่ยพอท้องเสียขี้รั่วอะไรอย่างนี้

แต่ว่าพอเป็นโรคที่แบบควรจะรีบมาทันที

ไม่ยอมพามาโรงพยาบาลพาไปหาหมอผี

เข้าใจที่ที่จ่าจะสื่อสารค่ะ
เดี๋ยวประเด็นที่จ๋าพูดเนี่ยเดี๋ยวเราจะคุยกันต่อในรายการ

ครับผม ครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ค่ะ คุณหมอวิทยวัฒน์นะคะ

ทีนี้เดี๋ยวนะคะคือเมื่อสักครู่นี้ที่จ๋าพูดไว้

อาจารย์สมมุติดิฉันหรือใครก็แล้วแต่ป่วย
ถ้าเรารู้สึกว่ามันทนได้เราเราไม่พุ่งไปห้องฉุกเฉินป่ะคะ
คือเราต้องไม่ไหวแล้วสิเราถึงพุ่งไปห้องฉุกเฉินอาจารย์
คือเอาเอาง่ายก่อนฮะในระบบ
ในระบบประเทศที่เขาเจริญกว่าเราพัฒนากับเราเนี่ย
ห้องฉุกเฉินเนี่ยเป็นพื้นที่ห่วงห้าม

ต้องมีการสกรีนก่อนเข้าไปห้องฉุกเฉิน
เพราะอย่างที่จ่าพิชิตแกว่าห้องฉุกเฉินจะใช้ทรัพยากร
จะมีทรัพยากรสำหรับดูแลคนไข้ฉุกเฉินเป็นหลัก
จะไม่ให้คนไข้ที่ไม่ฉุกเฉินเข้าไปร่วมใช้โดยเด็ดขาด
เพราะว่าถ้าวันดีคืนดีตอนนั้นดูคนไข้ธรรมดาอยู่
คนไข้ฉุกเฉินมาถึงจะเกิดปัญหาทันที

คุณหมอแต่คนที่ไป เรียนอาจจะเข้าใจภาพนี้ผิดนะคะ
แต่ถ้าคิดแบบเร็วคือว่าถ้าเขารู้สึกเขาทนได้
แล้วมันไม่ฉุกเฉินเขาไม่ไปห้องฉุกเฉินป่ะคะ?
คือเขาสามารถไปได้แต่จะได้เข้าหรือไม่

แต่คราวนี้ปัญหาก็คือเอาเข้าจริงก็ไม่สามารถดักไว้ได้
เพราะว่าไม่ต้องการมีการกระทบกระทั่ง
งั้นผลก็คือห้องฉุกเฉินทุกวันนี้อย่างที่จ่าพิชิตพูดง่าย
ห้องฉุกเฉินในเมืองไทยคือห้องตรวจโรคนอกเวลา
ซึ่งน่าจะเป็นความหมายเดียวกันกับที่พูดเมื่อสักครู่นี้
แต่พี่พูดสรุปได้อย่างนี้สั้นเลยห้องฉุกเฉินเมืองไทยไม่ใช่ห้องฉุกเฉินจริง
ที่คุณหมอเมธีบอกก็เลยเป็นที่มาว่าจริงแล้วคุณหมอเนี่ยกระทบกันน้อยกว่าพยาบาล

แล้วพยาบาลสกรีนยังไงคะว่าอันนี้ฉุกเฉินอันนี้ไม่
แต่ร้องกรี๊ดมาจากบ้านเหมือนกันเลยคือมันเจ็บมันปวดมันไม่ไหวแล้วอะค่ะ
คือว่าความรู้สึกของคนไข้ว่าเจ็บฉุกเฉินเนี่ย
มันเป็นความรู้สึกของคนอยู่แล้วที่เจ็บป่วย
ก็มักจะนึกว่าตัวเองต้องฉุกเฉินตัวเองต้องสำคัญ
แต่พอมาถึงพยาบาลมันก็อาจจะมีส่วนหนึ่งเหมือนกัน
ที่เราคิดว่าอ๋อโรคอย่างนี้เราก็เจอกันมาเป็นประจำ
โดยเฉพาะมีบางโรคที่มีปัญหาเยอะ
แล้วก็อยากจะบอกว่าเตือนพยาบาลเหมือนกันว่าต้องอธิบาย
พอมาถึงเนี่ยเราจะต้องใช้ถุงมาคอบจมูกคอบปาก

ออกซิเจนก็ไปเยอะ มันไม่สมดุลกันระหว่างออกซิเจนกับคาร์บอนไดออกไซด์อย่างเงี้ยนะคะ

ญาติก็ไม่เข้าใจเอาถุงมาครอบทำไม อ่า
แล้วก็โรคนี้เขาไม่ให้คนเฝ้าไม่ให้คนแบบเข้าไปใกล้ชิดหรือไปยุ่งมาก
เพราะมันจะอาการมันจะเยอะ มัน เป็นมันเป็นปัจจัยทางจิตวิทยาส่วนหนึ่ง คราวนี้ค่ะ ผม
พอพยาบาลไปนิดนึงค่ะค่ะ
ประเด็นคำถามที่ถามเนี่ยคือจะรู้ได้ยังไงว่าคนนี้ฉุกเฉินจริงที่คุณจอมขวัญถาม
ถ้าไม่แสดงอาการหนักจะไม่ใช่ฉุกเฉินใช่ไหม
คำตอบในทางการแพทย์จริงๆเนี่ยอาการคนไข้ที่มาเนี่ยเป็นแค่ส่วนประกอบเขา
ทางการแพทย์เราจะดูอย่างอื่นประกอบอย่างที่จ่ายพิชิตแกพูด
ห้องฉุกเฉินมาถึงต้องวัดประหลอดก่อนเลย
ต้องอย่าลืมประเด็นหนึ่งนะทางทางการแพทย์เนี่ยแพทย์ทุกคนถูกสอนมา
ใครที่ยังร้องเอาไว้ทีหลังให้ไปดูคนที่เงียบก่อน

เดี๋ยวคุณหมอพูดไว้อย่างนี้เดี๋ยวคราวนี้คราวหลังไปนี่เงียบกิ๊บกันหมดเลยนะ

มันมีการวิธีการดูหลายอย่างประกอบกัน
เพราะฉะนั้นเราจะตอบคำถามนี้ในกลางรายการ

มันคือมันคือการเลคเชอร์เรื่องใหญ่เลย

แต่ประเด็นสำคัญคือฉุกเฉินของญาติ
กับ กันเลย กับฉุกเฉินของทางเราเนี่ยไม่เหมือนกัน
ถามพยาบาลอะไรบ้างอาจารย์

ต้องเจอกับพยาบาลด่านหน้าก่อน

มีไข้ไหมวัดประหลอดก่อน
ชีพจรความดันโลหิตนะคะ
จับชีพจรเท่าไหร่นะคะ
แล้วก็ดูทั้งร่างกายด้วย
บางคนที่เก่งมากเนี่ยเดินมาปุ๊บเนี่ย
รู้เลยว่าคนนี้ต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างนี้ค่ะ

คือญาติก็คิดว่าทำไมเอาถุงมาครอบแล้วไม่ดู

ในขณะที่พยาบาลก็ไม่ไปบอกเขาว่า

ส่วนใหญ่พอแก้แล้วมันสักพักมันก็จะหาย
คือเหมือนกับว่าความเป็นจริงแล้วเนี่ย
คือใครเป็นอะไรมาเราแก้ไปสักพัก

คืออาจารย์กำลังจะหมายความว่าอาการบางอย่างมัน
มันดูภายนอกแล้วมันดูเหมือนฉุกเฉิน เหมือนฉุกเฉิน

คืออันนี้มันมาแบบหายใจเร็วมันเหมือนฉุกเฉินแน่

แล้วก็วินิจฉัยอย่างอื่นพอปกติเราก็ให้กลับได้
ก็มีการวัดตรวจวัดก่อนจะปลอดภัย
ก็เหมือนอย่างเวลาที่เราจะไปร้านเสริมสวยเนี่ย
ถ้าไม่สวยเขาก็ไม่ให้เรากลับ
พยาบาลเหมือนกันฉีดยาแล้วก็ต้องให้ไข้นั่ง
บางคนก็ถามแล้วทำไมต้องนั่งรออยู่
ก็ฉีดยาเสร็จแล้วก็กลับบ้านอะไรอย่างนี้นะคะ
มันก็มีถ้าเกิดเราปล่อยไปก่อนตามมาตรฐานที่กำหนดเนี่ย

เราแก้ไม่ทันมันก็เป็นความผิดของเราอีก
เรียนถามเพิ่มค่ะขอปิดท้ายช่วงที่สองคือ
อาการในทางการแพทย์วัดดูหรือวินิจฉัยอย่างไร

แต่ตัวผู้ป่วยรู้สึกว่าหมอไม่ไหวแล้ว

หรือแม้กระทั่งคุณพ่อคุณแม่นะคะครอบครัว
คุณหมอคือไม่ไหวแล้วคือหน้าโอ้โหปากเขียวเลยหน้าซีดแบบไม่ไหวแล้ว
คืออย่างนี้มันอยู่ภายใต้การวินิจฉัยอยู่แล้วไหม

กับสิ่งที่เราสังเกตเห็นเราเห็นอะไรอย่างนี้

ก็โรคบางอย่างก็ต้องใช้การตรวจพิเศษจึงจะชี้ชัด

ไม่ใช่ว่ามองด้วยตาแล้วก็ใช้แค่พื้นฐานชีพจรนี้
ก็ไม่สามารถที่จะวินิจฉัยได้

คุณผู้ชมคะถ้าจะลดการปะทะกันระหว่าง
หมอพยาบาลกับผู้ป่วยแล้วก็ครอบครัวเนี่ยนะคะ

และเดี๋ยวจะแถมอีกนิดนึงคือ
ตกลงแล้วถ้าบ้านของดิฉัน
อยู่ในพื้นที่ไกลออกไป
หมอไม่ค่อยมีพยาบาลไม่ค่อยพอ
งบไม่ค่อยถึงดิฉันต้องทำใจเหรอคะ?

คุณผู้ชมคะมาคุยกันสำหรับ

ตกลงบ้านเราขาดแคลนหมอกับพยาบาลจริงหรือเปล่า

อาจารย์คือสรุปดิฉันต้องทำตัวยังไงคะ?

คือมันดูต้องห้ามมากเลยอะ
คือถ้าคุณป่วยจริงแล้วคุณไปโรงพยาบาลได้

แต่ว่าในทางปฏิบัติคือ
การไปห้องฉุกเฉินไปนอกเวลาเนี่ย
ห้องฉุกเฉินเนี่ยคุณต้องฉุกเฉินจริง
แต่แน่นอนคนไข้ไม่มีทางรู้ว่าตัวเองฉุกเฉินจริงหรือไม่

ก็ต้องสร้างระบบคัดกรองที่เข้มแข็ง
เข้มแข็งนั่นก็คือคนไทยก็ต้องถามตัวเองว่า

เราไปถึงเราจะไม่มีคนไข้ที่ไม่ใช่ฉุกเฉิน

ทำให้เราเสียโอกาสในการเข้าถึงห้องฉุกเฉิน

คือเราไม่ได้บอกว่าพยายามอย่าไปโรงพยาบาล

หรือคิดว่าหมอพยาบาลต้องช่วยไป

ใช่แล้วก็ต้องยอมรับวิธีระบบที่เขาเซตไว้
เพื่อให้คนที่หนักจริงได้รับการรักษาก่อน

ก็ฉันรู้สึกฉุกเฉินสิฉันถึงต้องไปเดินไปฉุกเฉิน
ทีนี้ปัญหาที่ใหญ่กว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะคุยแล้วคุยอีกคุยแล้วคุยอีก
แก่กันไปข้างอาจารย์เราสองคนเนี่ยเจอกันคุยกันหลายรอบแล้วค่ะ
ตกลงหมอกับพยาบาลขาดแคลนไหมประเทศไทยเนี่ยค่ะ?
เรามาดูตัวเลขตามนี้นะครับตามที่อยู่ตอนนี้
เฉพาะแพทย์ก่อนนะฮะแพทย์เราเนี่ยถ้าดูตามสถิติที่ออกมาเนี่ย
เราตอนนี้ตั้งแต่มีแพทย์มาในเมืองไทยมีการผลิตแพทย์
มีแพทย์อยู่ประมาณตอนนี้ประมาณ ห้าหมื่น คนตัวเลขกลมๆ
หมื่นคนเนี่ย รองรับรองรับเนี่ยการการ การการรักษาคนไข้เนี่ย
อยู่อยู่ประมาณเนี่ยคนไทยประมาณ หกสิบ กว่าล้านคน
รวมต่างชาติต่างด้าวอะไรอีกก็ประมาณ เจ็ดสิบ ล้านคน
เอาที่ตัวให้กลมๆผิดพลาดนิดหน่อยนะฮะ
มีแพทย์อยู่ ห้าหมื่น แต่แพทย์ที่ทำงานจริงๆเนี่ยมีอยู่ประมาณสัก สามหมื่น สี่หมื่น คน

แล้วหายไปไหนที่เหลือ แพทย์ที่ไม่ประกอบวิชาชีพแล้วไปทำอาชีพอื่น
ท่านที่เสียชีวิต ท่านที่อายุมากแล้วอยู่รับงานหนักๆไม่ได้ อ๋อเข้าใจ อ๋อค่ะ
นั้นมีแพทย์ทำงานจริงในระบบที่เป็นงดงานประมาณสัก สี่หมื่น กว่าคน
โดยประมาณอยู่ สี่หมื่น คนนะฮะ
ส่วนแพทย์ถ้ามาดูเนี่ย องค์การอนามัยโลกเนี่ยให้ไว้หนึ่งต่อพันอย่างต่ำ

ของบ้านเราเนี่ยในพบว่าเนี่ยถ้าเอาตามจำนวนแพทย์ดูทั่วทั่วไปหมดเนี่ย
ก็จะมีแพทย์อยู่ประมาณหนึ่งต่อ หนึ่งพันหกร้อย แพทย์คนหนึ่งดูประชากร หนึ่งพันหกร้อย คน
ดูมากกว่าที่องค์การ ซึ่งแต่ สูงกว่าองค์การอนามัยโลกอยู่แล้ว
แต่ว่าตัวเลขที่สูงกว่าถือว่าอยู่ในตัวเลขที่รับได้ไหมคะ
ได้เพราะว่าภายในไม่เกินสิบปีตามอัตราการผลิตแพทย์ปัจจุบัน

งั้นเราตอนนี้ถามว่าขาดไหมไม่ได้ขาดรุนแรง
แต่มีปัญหาคือการกระจายตัว
พอมาดูเลขการกระจายตัวเนี่ยตามที่ขึ้นขึ้นจอเนี่ย
การกระจายตัวเราจะพบว่าในกรุงเทพไม่มีปัญหาขาดแคลนแพทย์เลย
มีแพทย์อยู่ประมาณ๑๔๐๐ต่อห้าร้อยคนต่อประชากร
แต่พอไปดูต่างจังหวัดถ้าภาพรวมต่างจังหวัดทั่วประเทศที่ไม่นับกรุงเทพ
จะมีแพทย์ประมาณดูคนไข้ประมาณ
หนึ่งต่อ สามพัน สูงกว่าเกณฑ์ สาม เท่า มัน
บ้านที่ฉันอยู่ต่างจังหวัดดิฉันเห็นตัวเลขนี้มันก็น้อยเนื้อต่ำใจนะ
ลงมาอีกนะฮะไปดูตามรายอำเภอหรือรายจังหวัดรายย่อยเป็นอำเภอ
บางที่เนี่ยหนึ่งต่อเกือบ สองหมื่น คน
นั่นแปลว่าแพทย์หนึ่งคนเนี่ยต้องดูแลคนประชากรประมาณเกือบเกือบสองหมื่นหมื่นกว่า
หมื่นคน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปเห็นตามต่างจังหวัดเราจะไม่พบเราจะพบภาพที่
คนไข้เนี่ยในโรงพยาบาลจังหวัดบางที่ที่แพทยสภาเราไปเยี่ยมเยียนแพทย์เนี่ย
มีแพทย์ประมาณหนึ่งหรือสองคนในโรงพยาบาลนั้น

พันคน เพราะฉะนั้นที่บอกว่าไม่รอไม่ได้เหรอ
ตัวเลขมันฟ้องว่าเป็นไปไม่ได้ อืม
แต่ละพื้นที่ปัญหามันคือคุณมาดูกรุงเทพไม่ได้

ซึ่งเกือบมีปัญหาเกือบมีปัญหาเกือบทุกจังหวัดที่ไม่ใช่กรุงเทพและเมืองใหญ่

ก็บ้านดิฉันมีหมออยู่แค่คนสองคน
ดิฉันก็ต้อง จำใจรับชะตากรรมแบบนี้ไปเหรอในประเทศ
หนึ่งก็คือเพิ่มปริมาณการผลิตหมอ
ถามก็คือตอนนี้เราเท่าที่ทราบมีความพยายามจะเพิ่มการผลิตแพทย์และพยาบาล
แต่การเพิ่มเนี่ยเราไม่สามารถเพิ่มแบบสาขาวิชาชีพอื่นได้
คือการผลิตแพทย์เนี่ยต้องมีต้องมีการควบคุม ควบคุมคือควบคุมคุณภาพ
ไม่ใช่ผลิตแต่มีแต่ด้อยคุณภาพ เข้าใจ

เดี๋ยวอันนี้ขอไว้แพทย์ตรงนี้ก่อน
เดี๋ยวเวลาไม่พอเอาพยาบาลพยาบาลก็ปัญหาเดียวกันป่ะคะ

ก็กระจุกแต่ก็มันก็กระจาย
ส่วนใหญ่ก็จะมีพยาบาลอยู่ประจำประจำนะคะ
แต่ที่สำคัญที่มันเป็นประเด็นก็คือว่า
การการตีความว่าพยาบาลพอหรือไม่พอเนี่ย
บางทีลืมไปหรือเปล่าว่าเราต้องอยู่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

แต่ว่าคุณหมออาจจะพักเวรนอนเวรบ้าง
แต่พยาบาลคนต้องอยู่เวรเช้าเวรบ่ายเวรดึก

ก็ทำให้พยาบาลที่ดูเหมือนว่าจะพอเนี่ย

ไม่ใช่เพราะเราไม่ได้ทำงานแปดชั่วโมง
เราทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

ประเทศไทยขาดไหมก็โชว์กันอยู่ชัด
แล้วช่วงที่มีการขอตำแหน่งกันเนี่ย

ของประเทศไทยหนึ่งต่อหกร้อยมันก็

แต่คราวนี้มันมาคิดอย่างนี้มันก็หยาบเกินไป

อย่างโรงพยาบาลชุมชนอาจจะมีคนหนึ่งสองคน

เมื่อกี้ไม่ได้ถามถึงแพทย์เฉพาะทางด้วยซ้ำไปนะคะ

แพทย์ทั้งหมดยังไม่แยกถ้าแพทย์เฉพาะทางเนี่ย

แปลว่าแพทย์ส่วนใหญ่ตอนนี้ไม่ใช่แพทย์เฉพาะทาง

คืออันนี้ต้องคุยกันยาวแต่เหลือเวลาสักนาทีสองนาที

ให้อาจารย์ติชาลักษณ์บอกก่อนค่ะว่า

เขาต้องเข้าใจอะไรบ้างถ้าต้องแก้ปัญหา ต้องแก้ปัญหา

แล้วก็ปัญหามันซับซ้อน
แล้วก็ลึกซึ้งเพราะว่ามันเป็นระบบหนึ่ง
ก็ไปกระทบอีกระบบหนึ่งนะคะ

ในระบบที่เป็นวิชาชีพเดียวกันเนี่ย
ก็ไม่ไม่ work แล้วนะคะ ไม่ใช่ อืม
การใช้ระบบแบบข้าราชการ

คือไม่ต้องมารอเรื่องความก้าวหน้าอะไรอย่างนี้

เวลาที่พยาบาลตายพร้อมคนไข้ในรถพยาบาลเนี่ยนะคะถ้าไม่ใช่ข้าราชการก็ไปขอ
เป็นผู้กระทำความดีไม่ได้เพราะไม่ได้จ้างจากเงินงบประมาณ
ก็จะได้เปรียบเทียบกับต่างด้าวไม่ได้เลย
ถ้าต่างด้าวเป็นลูกจ้างเนี่ยพ่อแม่เขาก็ได้เงินไปสิบปีแปดปีอะไร
แต่พยาบาลก็ไม่ได้เพราะว่าเป็นลูกจ้างแบบนี้
อาจารย์ค่ะขออนุญาตเสียมารยาทเดี๋ยวเวลาเกิน
คืออาจารย์กำลังจะบอกว่าถ้าจะแก้ต้องยอมรับว่า
ถ้าจะแก้ต้องแก้ทั้งระบบ ต้องรื้อโครงสร้าง ทั้งระบบ
ลื้อโครงสร้างแล้วก็ระบบบริหารบุคลากรกับโครงสร้าง
เนี่ยรพสตหมื่นกว่าแห่งในประเทศไทยเนี่ยมันเยอะไปไหม
อาจารย์ขออนุญาตนะคะขออนุญาตแปะไว้ก่อน
เดี๋ยวมีจังหวะเราเชิญมา
อาจารย์เมธีค่ะปิดท้ายไม่เกินหนึ่งนาที
อาจารย์ว่ารัฐต้องรู้อะไรบ้างถ้าจะแก้ปัญหา

เขาทราบอยู่แล้วว่าหนึ่งคือการกระจายตัวมีปัญหา
บุคลากรขาดภาระงานเยอะ
ปัญหาคือใครจะเป็นคนกล้าตัดสินใจ
และกล้าผ่าตัดระบบหรือระบบ
อาจารย์แสดงว่า มันไม่ใช่ไม่มีทาง

อีกเรื่องขอแปะอาจารย์เมธีไว้ด้วย
ทั้งเรื่องหมอขอแปะไว้เรื่องพยาบาลขอแปะไว้นะคะ
เดี๋ยวมีเวลาเราจะเรียนเชิญรบกวนมาอธิบายให้ฟัง
วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
หมดเวลาของถามตรงค่ะคุณผู้ชมค่ะพรุ่งนี้เจอกันทุ่มตรงสวัสดีค่ะ